ในสถานการณ์แบบนี้เราเข้าใจว่าคนจะต้องปรับตัวกับการค้าขายอะไรต่าง
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านดังในจังหวัดเชียงใหม่
ดูมามาตามมาที่ร้านนี้มากันที่หมู่หกตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นที่ตั้งของร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังประจำย่านที่คิดโปรออกมาว่าเป็นโปรประชดโควิด
นั่นก็คือร้านบ้านก๋วยเตี๋ยวปณีตะตั้งอยู่ตรงนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นร้านของคุณเศรษฐพันธนปุญญาพิรมหรือว่าเชฟเพียว
นี่ผู้นี้นี่เองนี่คือเชฟเพียวนะฮะ
เพียวเล่าให้ฟังบอกว่าในยุคที่สถานการณ์มันทำให้ยอดขายตามร้านต่างลดลงเนี่ย
ตัวเขาก็ต้องปรับตัวไงหากลยุทธ์ที่จะเรียกลูกค้าแล้วก็ช่วยเหลือลูกค้าในเวลาเดียวกันด้วยนะ
ก็เลยทำโปรประชดโควิดขึ้นมากติกาก็คือ จะเลือกทานเมนูก๋วยเตี๋ยวในร้านเมนูไหนก็ได้ค่ะ
คุณฟังนะคะเลือกเมนูไหนก็ได้คุณจ่ายเงินเท่าไหร่ก็ได้เช่นเดียวกัน

เลือกเมนูไหนก็ได้และจ่ายเงินได้ตามใจเลยอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวที่สั่งหนึ่งร้อยบาท
คุณจะจ่ายบาทเดียวเขาก็ไม่ว่า

แล้วคุณดูดิหน้าตาน่าทานมากเลย
คือทางร้านเนี่ยเขาเปิดโปรโมชั่นประชดโควิดวันละสิบเก้าคนเท่านั้น
แปลว่าถ้าคุณอยากทานในราคาประหยัดคุณอาจจะต้องรีบไปหน่อย
ถ้าหากหมดสิบเก้าคนแล้วเนี่ยคนที่มาทีหลังคนที่ยี่สิบ
เป็นต้นไปคุณต้องจ่ายในราคาปกติแล้วไง
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องคูณค่ะเอาเป็นว่าจ่ายราคาปกติที่เขาขาย
แต่ถ้าคุณแบบช่วงนี้ประหยัดหน่อยเงินไม่ค่อยพอจะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้สิบเก้าคนแรกต่อวัน
เท่านั้นแล้วไม่ได้เปิดวันเดียวรอนี้จะมียาวไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
ตื่นไปรอกันเลยตีสี่นะแต่ไม่รู้ร้านเปิดกี่โมง
จับบัตรคิวไว้ก่อนอย่างนี้ล้อเล่นไม่ต้องตื่นไปรอกันขนาดนั้นคุณผู้ชม
แต่ถ้าวันนี้ไม่ทันไม่เป็นไรเราก็จ่ายราคาปกติไปก่อน
วันหลังถ้าเราได้คิวเราก็ค่อยจ่ายเขา
แต่จริงทุกอย่างมันมีต้นทุนนะคุณผู้ชม
เขาก็จัดโปรขึ้นมาเพื่ออยากจะแบบประชดหรือว่าช่วยเหลือผู้คนด้วยนั่นแหละ
สถานการณ์แบบนี้หลายคนก็อยากทานอะไรในราคาที่มันสบายกระเป๋านะคะ
เป็นว่าเชฟเพียวก็ฝากบอกเอาไว้ว่าถ้าอยากจะได้โปรก็ต้องรอกันนิดนึง
ใช่แล้วค่ะโควิดมันก็ต้องปรับตัวแต่บางคนเป็น